พาไปดูเรื่องของเทศกาลตรุษจีนก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะ

มีทั้งควันมีทั้งสิ่งที่หลงมายังไงก็ไม่รู้
โอ้โฮ

ดูนะตอนแรกนะคนเสื้อเหลืองเนี่ยนะนี่ชี้
หรือเนี่ยจะจะปะเผากงเต็กเนี่ยหรือต้องรูให้ลี

เขาตังอ้วอย่างนี้เผาไปเผาไป

แล้วยังไงยังไงสักพักโอ้โหมาเลยเจ้าที่มาเลย

เจ้าที่เจ้าที่อาจจะเคือง
โอ้ยเจ้าที่แรงจริงเขาว่าอย่างนั้น

ประตูไปหมดอะ เห็นไหม

อะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เที่ยวที่ไหนยังไงซะตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้แล้วนะครับ